ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
นี่เลยครับไม่อยากให้พลาด
ร้านนี้เป็นร้านเด่นร้านดังนะครับ
แล้วก็เป็นร้านที่อยากให้ทานกันจริง
ร้านอาซียะก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้มยำ
โอ้โหเขาบอกว่าความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
เตี๋ยวที่อร่อยแล้วนั่งทานที่ร้านเนี่ย

เป็นของอร่อยเด็ดย่านพระประแดง
มาที่นี่อิ่มจบสบายกระเป๋า
ทำไมอะโอ้โหก็ขายราคาไม่แพง
เตี๋ยวเนื้อต้มยำรสจัดจ้านอร่อยเข้มข้น
ไม่ต้องปรุงเพิ่มราคาธรรมดาสี่สิบบาท

พิเศษขึ้นมาหน่อย ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
คุณดูเขาคุณดูเขาเกาเหลาเนี่ยหกสิบบาท

ก๋วยเตี๋ยวแล้วเขายังมีลูกชิ้นเนื้อปิ้ง
ที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วย

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณไม่สะดวกจะไป
คุณสามารถโทรไปสั่งได้นะครับ
เรามีช่องทางในการสั่งซื้อกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้

เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้
รวมไปถึงจดเอาไว้ด้วยนะครับว่า
สามารถสั่งได้ทางช่องทางอะไรบ้าง

ถ้าใครบอกว่าจดไม่ทันคุณชนะทำไงดี

เอาล่ะมีแชะก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ใครที่จดไม่ทันหรืออยากจะสั่งมาทานกับร้านต่างที่เราเคยนำเสนอไป
เดี๋ยวเราจะช่วยโปรโมทให้นะครับ
ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดค่ะ
อยากให้ทุกคนสู้โควิดไปด้วยกันแล้วเราก็จะเป็นกำลังใจนะคะ
โดยเฉพาะคนค้าคนขายค่ะตอนนี้กลับมานั่งในร้านได้แล้วนะคะขอให้ขายดีขายดีค่ะ